ใส่เดี่ยวกูปะล่ะ เออ เออ

เขานะ ใช่คือมันจะมีชุดคำพูด
ที่ดูแล้วแบบมันต้องอย่าง นี้ไม่ได้เอาตัวนั้น เออต้องอย่างนี้ต้องโดน จะเอาปะล่ะ

นี้ครับ งง สิครับ ทำไมโดนท้าตีท้า ต่อยแบบ นี้แล้ว มาเช็ค ทั้ง ตัว เสร็จยัง

ฝั่งคนที่ที่ปากแจ๋วนะ อ้างว่าช่างอะมาจอดรถขวางทาง อ่าอ่า
เออคุณผู้ชม ลองดูหน่อย ว่ารถที่เขาจอดเนี่ยมันขวางทางหรือเปล่า ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะ
เออ ขวางทางเข้า ออกเหรอ ผมให้ กูด้วยกู ไม่ค่อยมี เออ ขวาง ทางเข้าออก
แล้วเนี่ยคนก่อเหตุที่เราทำลูกศรชี้แดงเนี่ย
เขาบอกว่าฝั่งฝั่งช่างเนี่ยจอดแล้วท้ายมันยื่นมาเยอะ
ก็เลยหาเรื่องอยู่แล้วตัวเขาเองก็อยู่บนกระบะเป็นสิบนาที

แต่ฝั่งช่างไม่เล่นด้วยนะร่างกายไม่ได้อยากจะปะทะด้วย
ก็เดินจากไปครับเหตุเกิดตอนสิบโมงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมา
สิงหาคมที่ซอยสวนผักสองนะในกรุงเทพ
ไปถามฝั่งผู้เสียหายในมากันหลายคน
คุณเฉลียงคุณเฉลียงเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเธอกับพี่ชายแล้วก็ลุงรับงานมา

แล้วชายคนนั้นก็มาก่อกวนมาด่าหยาบๆคล้ายๆมาหาเรื่องหวังจะบวกให้ได้อะ
ก็บอกว่าจอดรถท้ายยื่นทำให้ทางมันแคบ
และท้ายรถก็ไม่ได้ยื่นล้ำออกไป

เขา ก็ เคยประสบ พบเจอกับ ชายที่ก่อกวนคนนี้อยู่เหมือนกัน ส่งให้ กูด้วย กูไม่ค่อยมีภาพ
เขาบอกชายคนนี้เขามีอาการทางประสาท

จากนั้นก็เหมือนหาที่ระบายอารมณ์อะ ครับ

แล้วกลุ่มช่างคนนี้ก็เลยโดนเข้าไป
หลังเกิดเหตุครับคุณเฉลียงที่เป็นฝั่งผู้เสียหาย

ในจ้าง อย่าเพิ่ง จ้างงานพวกฉันเลยนะ ตรงช่าง ทั้

เดี๋ยวมาทำงานแล้วจะไม่ปลอดภัยครับ